คุณผู้ชมข่าวเที่ยงของเรารักสัตว์เลี้ยงกันไหมครับ

โอ้โหอาจจะเป็นข่าวที่เรียกเสียงวิพากษ์วิจารณ์ได้พอสมควร
นี่ไงเป็นคนรักแมวเลี้ยงแมว

คุณผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นมาทางไลน์หน้าจอกันได้
เพราะว่าตอนนี้ข่าวนี้ในโลกโซเชียลเขาแสดงความคิดเห็น
แล้วก็สาบแช่งคนที่กระทำแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้
เจ้าของสุนัขปล่อยให้สุนัขกัดแมว
เพราะจับได้ว่าแมวชอบมาขโมยกินข้าวในบ้าน
และคราวนี้พอจับได้โจ้งก็เลยปล่อยสุนัขกัดแมว

พอพอ พอแล้ว

นี่แหละครับเจ้าลูกแมวก็พยายามที่จะสู้สุนัขเต็มที่

หมากับแมวมันคู่กัดกันอยู่แล้วใช่ไหมคุณ

แต่ทีนี้เจ้าของเนี่ยไม่ห้ามได้แต่พูดห้ามนะฮะ

ยังปล่อยให้หมาของตัวเองกัดลูกแมว
จนตายคากองเลือดแล้วครับ
คลิปนี้ถูกนำมาโพสต์ในกลุ่มคนรักบูลลี่
ชุมชนของคนรักสุนัขพันธ์อเมริกันบูลลี่
โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อปรัชญาดอนโอภาษย์
แถมยังลงข้อความไว้ว่าแบบนี้

ผิดกฎผิดกฎลบได้ครับ

เจ้าตัวที่ว่านั้นก็คือหมาสีดำพาบูลลี่

ซึ่งจับได้ว่าแมวตัวนี้แหละ
ที่ชอบเข้ามาขโมยกินข้าวที่บ้าน
หลังจากโพสต์นี้ถูกโพสต์ไปไม่นาน
โหดร้ายนี้ถูกแชร์ไปยังกลุ่มคนรักสัตว

ทำให้เกิดกระแสความไม่พอใจต่อผู้โพสต์เป็นอย่างมาก
เรียกว่าเอาเรื่องนี้มาโพสต์ทำไม
แล้วก็ปล่อยให้หมาของตัวเองกัดแมวจนตายได้ยังไง
เป็นเสียงสาบแช่งจากคนที่รักสัตว์นะครับ

เป็นเจ้าของเสียงตะโกนห้ามหมาของตัวเอง
และเป็นเจ้าของหมาเจ้าโอเลี้ยงนี่แหละ
ออกมาโพสต์ข้อความในธรรมนองที่ว่า
แมวตายแล้วฝังเรียบร้อยแล้ว

แต่ระยะทางจากบ้านไปถึงในเมืองมันไกล
ทำให้แมวตายก่อนไปถึงหมอ
ไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
ตอนเกิดเรื่องอยู่นอกห้องได้ยินเสียงดังจึงเข้าไปดู
หมาอยู่ในห้องน้ำแล้วจะไปแย่งก็ไม่กล้าเพราะกลัว
ส่วนที่ถ่ายคลิปไว้เพื่อจะให้แฟนดูว่าหมาเป็นยังไง
เพราะแฟนไปต่างประเทศไปทำงาน
ไม่ใช่เพื่อมีจุดประสงค์อื่น

เอาคลิปนี้มาโพสต์ด้วยความสะใจหรือเปล่า
หมาของตัวเองสามารถที่จับแมวหัวขโมยได้

เรื่องนี้ชาวเน็ตกลุ่มคนรักสัตว์ทั้งธาตุหมาแล้วก็ธาตุแมว
ไม่เชื่อโพสต์ของผู้หญิงเจ้าของเจ้าโอเลี้ยงเนี่ยนะฮะ
จึงเข้าไปถล่มเขียนข้อความตำหนิด่าทออย่างรุนแรงต่อ
ได้เตรียมไปแจ้งความที่โรงพักกุตาก้าย
ขออภัยกุตาใกล้จังหวัดนครพนม
เพื่อให้ตำรวจเรียกชายผู้โพสต์แล้วก็หญิงสาวผู้ถ่ายคลิป
ซึ่งน่าจะเป็นสามีภรรยากันเนี่ยมาให้ปากคำเพื่อพิสูจน์เจตนาว่าให้หมาโอเลี้ยงเนี่ยกัดแมวจนตายจริงหรือไม่หากพบมีความเจตนาก็จะมีความผิดตาม
บทารุณกรรมสัตว์นะครับ